กรณีที่สองผู้ต้องหาไปชิงรถตำรวจ
สพสวนพริกไทยที่ปฐุมธานีตอนที่นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยนะ
แล้วก็เอารถขับไปชนรถชาวบ้านห้าคัน
ขโมยรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านอีกสองคันไปก่อเหตุ
ตอนนี้ค่ะผู้เสียหายเข้าแจ้งความแล้วนะคะ
เล่าเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมฟังหน่อยมันสืบเนื่องมาจากวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ตำรวจสพสวนพริกไทยที่จังหวัดปฐุมธานีเนี่ย
เขานำตัวนายนุกูลศรีวาจาเจริญชัยอายุ สามสิบสอง ปี
กับผู้ต้องหาอีกคนนึงคือนางหานสุดาสวดหอมอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ผู้ต้องหาสองคนนะคะถูกจับในคดียาเสพติด
แล้วก็ขยายผลเรื่องของลักทรัพย์ยางอะไหล่
พาไปทำแผนบนถนน สามสี่เจ็ด ปทุมธานีบางปะหัน
แล้วก็มีหมายจับเรื่องของการลักทรัพย์ในพื้นที่
สภสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะคะ
ตอนที่นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ย
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ปรากฏว่าผู้ต้องหาเนี่ยได้ชิงรถกระบะสีขาวของตำรวจนะคะ
ขับหลบหนีไปแล้วตอนขับหลบหนีไม่พอนะ
เฉียวชนรถของชาวบ้านเสียหายสามคันเนี่ย
ดูรถของชาวบ้านสิคะหูช้างเนี่ย
ได้รับความเสียหายแบบนี้ในพื้นที่สพสวนพริกไทย
ก็ระหว่างขับหลบหนีไปบนเส้นทาง สามสี่
มุ่งหน้าปฐุมธานีเนี่ยนะเฉียวรถยนต์คันหนึ่งก่อน
หลังจากนั้นเขายังขับต่อไปอีกค่ะ
ชนรถยนต์ไปชนรถกระบะที่จอดอยู่ในบ้านอีกสองคัน

แล้วก็ขับต่อไปอีกจนไปอีกสพนึง
ก็คือสพคูบางหลวงไปชนกับรถยนต์
แล้วก็รถแท็กซี่อีกสองคันนะคะ
ที่แยกไฟแดงกำนันวิรัติ
รวมทั้งหมดนะเป็นห้าคัน

ทีนี้ค่ะ เมื่อกระบะของตำรวจเนี่ยเสียหาย
ยางแตกเครื่องยนต์ดับเนี่ยมันก็ขับต่อไปไม่ได้
อันนี้เราทำเป็นกราฟิกให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ
ตอนที่ทำแผนอยู่แบบนี้เลย
แล้วเขาก็ขับรถไป

อันนี้คันแรก ใช่ค่ะ พอหลังจากคันแรกเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย ขับต่อไปอีก ชนรถชาวบ้านเขานะฮะ

หลังจากนั้นยังไม่พอค่ะขับต่อไปอีก
รวมแล้วอีกสองคันในพื้นที่สพคูบางหลวง
รวมทั้งหมดคุณผู้ชม ห้า คัน
ทีนี้รถตำรวจเสียหายยางแตกเครื่องยนต์ดับมันชนมาตั้งห้าคันนี่

คนร้ายก็ไปเอามอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน

แล้วก็ขี่หลบหนีไปค่ะ
ทีนี้นายศักดาจะรอนรำเจ้าของรถยนต์
ที่ถูกผู้ต้องหาขับเฉียวชนคันแรกเนี่ยนะคะ
ได้นำภาพจากกล้องหน้ารถมาให้พนักงานสอบสวน
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
นอกจากนี้เนี่ยผู้ต้องหาเขาก็ขับรถกระบะของตำรวจเนี่ย
ชนรถยนต์แล้วก็รถกระบะของชาวบ้านที่จอดอยู่ในบ้านอีกสองคัน
ที่เมื่อกี้เราทำกราฟิกเนี่ยค่ะ เป็นดูประตูหน้าบ้านเนี่ยมันพังลงมาทับนะคะ
อันนี้พื้นที่สพสวนพริกไทย
ซึ่งผู้ต้องหาขับรถไปชนรถยนต์กับรถแท็กซี่
ในจุดนั้นเป็นจุดที่ผู้ต้องหาไปขโมยมอเตอร์ไซค์อีกสองคัน
แล้วก็เป็นจุดที่จอดรถกระบะของตำรวจทิ้งไว้
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของสพครูบางหลวง
ที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกธีรชัยเด็ดขาดผู้กำกับการตำรวจสภสวนพริกไทยเนี่ย
ประสานชุดสืบสวนทั้งสามพื้นที่เพื่อติดตามตัวคนร้ายแล้วนะคะ
ก็คาดว่าจะได้ตัวคนร้ายในเร็วนี้นะคะ